ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
คือฟังแล้วนี่โอ้โหยังกับละครหลังข่าว
ได้รับการเปิดเผยมาจากอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่คนหนึ่งนะครับ
เขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของสำนักงานประหลัดบัญชีทหารอากาศด้วย
คือทางเจ้าหน้าที่ของร่วมกระตันยูเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าให้ช่วยไปดูแลผู้ชายคนนี้หน่อยเพราะว่าป่วยเป็นอัมพาต ค่ะ
พิการติดเตียงลำบาก ใช่ แล้วก็แม่ก็ป่วยด้วยช่วย เหลือตัวเองไม่ได้
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปดูไปดูแลให้บ้านพักอยู่ที่เพชรชบุรี
ปรากฏว่าดูแลไปคุยไปคุยมา ผู้ชายคนนี้พอรู้ว่า
เอ๊ะใครแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูเรา เจ้าหน้าที่บอกนี่ไงผู้หญิงคนนี้คนนี้คนนี้
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าโอ้นี่คืออดีตคนรักอดีตแฟนสาวของเขา ค่ะ
ที่ได้เลิกรากันไปเพราะเขาได้กุเรื่องว่า
เขามีผู้หญิงคนอื่นที่มาดูแลเขาแล้วไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวมาอะไรกับเขาอีก
จะไปไหนก็ไปไปเถอะ เพื่อที่จะให้อดีตคนรักของเขาเนี่ย
ได้ไปมีชีวิตใหม่ไปมีชีวิตที่มันดีกว่าอยู่กับผู้ชายอย่างเขา ค่ะ
ที่เป็นคนพิการนอนติดเตียงเป็นอมภาษณ์อยู่อย่างนี้
แล้วคุณปรเมฆ อาสาสมัครร่วมกับตันยูก็เลยโพสต์เรื่องราวของผู้ชายคนนี้
ลงสังคมออนไลน์นะครับบอกว่าชายพิการคนนี้ในอดีตเคยคบหากับผู้หญิงคนนึง
ดูแลกันซึ่งกันและการวาดฝันวางอนาคตด้วยกัน
แต่แล้วต้องมาประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานยนต์กลับบ้าน
มีรถหกล้อตัดหน้านะฮะแล้วก็ชนกัน
หลังจากนั้นก็พิการเป็นอัมพาตฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ไปไหนนะ ค่ะ
ไม่ได้ทิ้งนะดูแลอย่างดี จนวันหนึ่ง มีผู้หญิงอีกคนนึงเข้ามาดูแลผู้ชาย
ดูแลแบบ แทบไม่ได้ต่างจากฝ่ายหญิงที่เป็นแฟนกันดูแลอยู่
แล้วผู้ชายคนนี้ที่พิการเป็นอัมพาตเนี่ยก็บอกกับฝ่ายหญิงที่เป็นอดีตแฟนว่า
นี่คือแฟนใหม่ของเราผู้หญิงคนนี้จะดูแลเราเธอไปซะเถอะ
หญิงสาวอดีตแฟนนี่แบบทำใจไม่ได้เสียใจมากนะฮะก็เลยจากไป
ไปทำงงทำงานอยู่ที่อื่นนะครับแต่ก็ยังเป็นห่วงนะครับ
ยังเป็นห่วงแม้ว่าจะคิดว่าผู้ชายไม่ต้องการเราแล้วนะครับ
ย้ายไปทำงานต่างจังหวัดแล้ว ก็ยังแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยดูแลให้หน่อย
ว่าความเป็นอยู่เป็นยังไงลำบากยากแค้นทุกข์สุขเป็นอย่างไรบ้าง
เห็นแบบนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยต้องไปดูหน่อยฮะ
ว่าตกลงแล้วโอ้โหเรื่องราวมันมีแบบนี้จริงเหรอในชีวิตจริง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามเรื่องนี้ไปยังนายปรเมศอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู ซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่งขอความช่วยเหลือเรื่องชายพิการอยู่บ้านเพียงลำพัง แม่ไม่สบายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งทั้งแม่
ชายพิการคนนี้ไม่มีใครดูแล ขอรับบริจาคผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ให้ส่งไปให้ด้วย
จากนั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่าชายคนนี้ลำบากจริงอยู่บ้านคนเดียว
มีญาติมาดูแลบ้างสอบถามประวัติเก็บข้อมูลตามปกติ
แล้วก็ก่อนจะกลับไปเนี่ยผู้ชายพิการคนนี้อัมพาตคนนี้
ก็ทิ้งท้ายว่าคนที่แจ้งขอความช่วยเหลือไปนะที่จริงแล้วคือแฟนเก่าของผมนั่นเอง
ก็เลยเป็นเหตุผลที่มาของการสอบถามแล้วก็พูดคุยกัน
จนรู้ว่าโอ้โหเรื่องราวยังกับละครหลังข่าวยิ่งยิ่งกว่าละครน้ำเน่า
แล้วก็เลยเอามาโพสต์เพื่อจะให้คนเนี่ยได้รับรู้แล้วก็สะท้อนชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านของหนุ่มที่นอนติดเตียงเป็นอมภาษณ์อยู่นะครับ
เขาก็ยินดีเปิดเผยเรื่องราวนะฮะแล้วก็ให้สัมภาษณ์
ชื่อว่านายวัฒนพันธ์บัวน้อยอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวตะบนบางแก้วอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรี
ความรู้สึกตั้งแต่ช่วงใต้รักแร้ขึ้นไปนะ ไม่ใช่ลงมานะ ร่างกายรู้สึกได้แค่ตั้งแต่ช่วงใต้รักแร้ขึ้นไป ค่ะ อืม
ยกแขนได้แต่กำมือไม่ได้ ช่วงล่างไร้ความรู้สึกไปเลยเป็นแบบนี้มาสี่ปีแล้ว
ตัดหน้าแล้วก็ชนกันจนพิการเนี่ย ก็ยังพอที่จะ
อะไรได้บ้างนะแต่ว่าหลังมาเนี่ย หนักเลยนะครับตอนแรกเนี่ย
ที่กู้ภัยฟังเนี่ยตอนที่มาเยี่ยมเขานะครับแล้วรู้ว่าใครเป็นคนแจ้ง
ก็บอกว่าผู้หญิงที่โทรศัพท์ไปแจ้งเนี่ยให้ช่วยบริจาคสิ่งของให้ช่วยมาดูแล

ที่เขาจะประสบอุบัติเหตุเขากับแฟนสาวมีชีวิตคู่ที่ดี
กำลังสร้างทุกอย่างด้วยกันตลอดระยะเวลาที่เป็นแฟนกันรักกันมาเจ็ดปี
แต่พอเขาประสบอุบัติเหตุต้องกลายเป็นคนพิการเป็นอัมพาตเหมือนกับฝันสลาย
ซึ่งเขายอมรับว่าตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่าไม่อยากเป็นภาระให้ใคร
โดยเฉพาะแฟนสาวซึ่งเพิ่งอายุยี่สิบสี่ปี เขาอายุยี่สิบเจ็ด
แฟนสาวอายุยี่สิบสี่ต้องกลายมาเป็นการแบกรับภาระทุกอย่างในบ้านแทนเขา
ทั้งที่เขาเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวเคยเป็นคนดูแลทุกอย่าง
ทำงานรับจ้างแลกเงินส่งแฟนสาวเรียนจนจบปริญญาตรี
แต่อยู่ดีตัวเองต้องประสบอุบัติเหตุจนเป็นอมภาษณ์ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้
และทนไม่ได้ที่ต้องเห็นแฟนสาวต้องมาลำบากมาดูแลคนพิการอย่างเขาโดยไม่เห็นอนาคต
พยายามทำทุกอย่างเพื่อจะให้แฟนสาวของเขาเสียความรู้สึก
เพราะว่าแฟนเนี่ยยังรักเขาดูแลเขาอย่างดีโวยวายเย็นชานะ
แต่แฟนสาวก็ยังไม่ยอมเลิก ที่สุดแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนสนิทกันที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
คือทำแบบเหมือนกับให้แฟนเราเนี่ยเห็นว่า เราเนี่ยไม่ต้องการเธอแล้วเพราะว่าเรามีผู้หญิงคนใหม่ที่มาดูแลเราแล้ว
แฟนสาวเนี่ยเสียใจมากแล้วก็ตัดใจยอมเดินออกไปจากชีวิตของเขาในที่สุด
พูดแล้วโวยวายแล้วอะไร ผมนี่
ตอนผมแขนผมเริ่มขยับได้ผมปัดของเละหมดเลย ปัด เละเลยแบบ ยาวมายุ่ง

เราก็เองก็เสียความรู้สึก
ใช่ก็บอกมีแฟนใหม่แล้ว
เลิกยุ่งกับเราที่พูดกูมึงเลย
เลิกยุ่งกับกูไปไปมีชีวิตใหม่มึงเถอะวะ
อย่ามายุ่งกับกูเลย กูมีคนอื่นแล้ว ผมก็
แกล้งจีบเพื่อนไป

ความรู้สึก ค่ะ แต่ว่าลึกๆแล้วเพื่อนเรารู้ว่าเจตนาของเราคืออะไร ใช่ ตอนนั้นแฟนเรารู้สึกยังไง เขาเชื่อไหมคะ ก็แรก
ยังไม่เชื่อเลยเพราะเป็นเพื่อนกัน
จะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม ค่ะ ก็เพราะว่าความไม่เชื่อเนี่ย
ก็เลยต้องแบบพอมาเห็นซ้ำ

พอมาก็เจอมาก็เจอพอรู้ว่ามา
ก็เจอมาก็เจอมาก็เจอซ้ำ
ต่าง อารมณ์เหมือนประมาณว่าอยู่ด้วย
กันตลอด อ่าอ่า ดูแลกันอย่างนี้ตลอด ใช่ เขาร้องไห้ไหมเขาเห็นข้อความ
ร้องไม่รู้จะร้องยังไง เราก็ทำไงได้

ถ้าถามว่าผมตัดสินใจแทนแทนน้องเขา

อยู่กับเรามันไม่ได้มันไม่ได้

จะไม่ยอมเป็นภาระใครมาก
นายวัฒนภัณฑ์บอกว่าก็คือทำทุกวิถีทางอะ
ให้แฟนสาวเชื่อว่าเขามีแฟนใหม่แล้วจริง

ใช่เพราะอยากให้แฟนสาวไปมีชีวิตที่ดีกว่า
ค่ะคือเพื่อนผู้หญิงที่มาเป็นตัวหลอกให้เนี่ยนะคะ

เป็นเพื่อนจริงนายวัฒนภัณฑ์ยืนยันว่าคือเพื่อน
แล้วทุกวันนี้ผู้หญิงคนนี้ก็มีครอบครัวไปแล้ว
แล้วก็มารู้ข่าวว่าอดีตแฟนสาว
ไปเริ่มต้นชีวิตคู่กับคนดี
นายวัฒนภัณฑ์บอกว่ารู้สึกดีใจมาก

นายวัฒนภัณฑ์ไม่ไปทำกายภาพล่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจะไปได้ยังไงอะ
ไม่มีใครเคลื่อนย้ายตัวเขาไปทำกายภาพได้

แม่เขาก็ป่วยด้วยพาเข้าไปไม่ได้
และทุกครั้งที่ต้องเคลื่อนย้ายหรือว่าต้องไป
เปลี่ยนสายปัสสาวะที่โรงพยาบาลเดือนละครั้ง
ทุกครั้งที่ไปมันมีค่าใช้จ่ายหมด
แล้วนะตอนนี้ไม่มีหน่วยงานไหนที่แบบ
เข้าไปช่วยเหลือเขาได้เลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเรา
ตามหาครับอดีตแฟนสาวของนายวัฒนพันธ์จนเจอค่ะ อ๋อเหรอฮะ
เราเจอค่ะเราเจอผู้หญิงคนนี้
คนที่เห็นหน้านี่คือผู้สื่อข่าวแล้วนะคะ
เราขออนุญาตใช้คำว่านางสาวเอนามสมมุตินะคะ
ที่ท่านเห็นหน้าคือคุณพัชรวรินพัชรปภานันท

ใช่ค่ะหญิงสาวคนนี้เขานั่งหันหลังอยู่ค่ะ

จำเป็นต้องขออนุญาตปิดบังไว้หน่อย
เธอก็ให้ข้อมูลแต่เธอยินดีให้ข้อมูลนะคะ
เธอบอกว่าคือหลังจากออกมาจากบ้านอดีตแฟนนุ่มที่ป่วยเนี่ย
ก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดสี่ห้าปีแล้วค่ะ
พอรู้ข้อเท็จจริงว่าอดีตแฟนนุ่มของเธอกุเรื่องขึ้นมา
ว่ามีแฟนใหม่เพื่อให้เธอยอมเลิกรา

บอกไม่คิดว่าอดีตแฟนนุ่มของเธอจะเสียสละเพื่อเธอได้ขนาดนี้
เธอเล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอยอมทนลำบากนะ
ส่วนหนึ่งก็ดูแลหาข้าวปลาอาหารอาบน้ำเช็ดตัว
ดูดเสลดให้เพราะว่าแฟนหนุ่มของเธอเจาะคอค่ะ

บอกว่าตอนนั้นลำบากมากจริง

คนล้มแล้วอย่าข้าม

แฟนหนุ่มของเธอมาโดยตลอด

เธอก็บอกว่าถามว่าท้อไหมเนี่ย
ท้อปัญหามันรุมร้าวเยอะ
ฝ่ายชายก็พูดกับเธอตลอดว่า
เขาเป็นแค่ขอนไม้นะครับ

มีแฟนใหม่แล้วแล้วไล่เธอนะคะ

แต่มันก็ห่างออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย

อะ เธอทำใจได้แล้ว

ทำงานไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็เลยถอยห่างออกมาได้
เหมือนว่า เขาก็ น่าจะมีคนที่ดูแลที่ดีกว่าเราแล้ว ใช่
เราก็เราก็ถอยออกมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมีครั้งที่หนู
โดนไล่ต่อหน้าผู้หญิงคนนั้นนะ มันก็เสีย
เราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราก็เสียใจอะ เพราะว่า ความรู้สึกอะ การที่ถูกไล่ตัวในผู้หญิงคนอื่น

โดยเฉพาะโอ้โหถ้านึกภาพตามนะที่เธอบอกว่า
ฝ่ายชายเนี่ยไล่ออกจากบ้านต่อหน้าผู้หญิงอีกคนนึง
คือพอเธอมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ทุกวันนี้เธอก็มีแฟนใหม่นะฮะ
นะครับก็ต้องใช้ชีวิตตามปกติไปนะ
แต่ก็ยังถามข่าวด้วยความห่วงใหญ่คอยประสานหน่วยงานกู้ภัยให้ไปช่วยเหลือ
รู้ว่าแม่ของอดีตแฟนป่วยด้วยโรคเบาหวานก็ยิ่งให้ไปดู
ซึ่งที่เธอประสานให้ไปช่วยเหลือไปดูเนี่ยเธอยังไม่รู้นะยังไม่รู้ความจริงนะ
ขอขอบคุณอดีตแฟนที่เสียสละขนาดนี้
ทำเพื่อให้เธอเนี่ยได้มีชีวิตใหม่ไม่อย่างนั้นตัดใจไม่ได้
ก็อยากจะอวยพรขอให้หายป่วยแล้วก็อาการดีขึ้น
รู้สึกแบบ เราโชคดีที่แบบ เหมือนผู้ชายคนนี้เขา เขา เขา เป็นห่วงรักโดยที่แบบไม่ต้องการครอบครองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงแล้วเราอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเยอะอยู่อะค่ะพี่
เราเราไม่โกรธเขา เรา มันเป็นความรู้สึกที่แบบเจ็บแต่มันไม่มันไม่แค้นขอบคุณกับความรักที่ดีๆที่มอบให้ค่ะขอให้หายไวๆ
ก็ทำให้เห็นว่ารักแท้มีอยู่จริง นะข่าวต่างๆที่แบบรักแล้วก็ เลิกไม่ได้ต้องไปทำร้ายกันไปฆ่ากันเนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างว่าความรักแท้จริงๆมันเป็นยังไง นะคะ
นี่ค่ะความเสียสละนะคะและถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ในสถานะแฟนก็ยังเป็นห่วงเป็นใยยังมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็ดูแลกันได้